สวัสดีครับ ได้เวลามากัดกันให้สะบัดกับพวกเราสองคนใน คู่กัดสะบัดข่าว
มาเจอกับผมชนะและคุณจูด้งนะครับใช่
อย่าเพิ่งตกใจนะวันนี้แม่แม่ชิสาของเราไม่อยู่เนี่ย
ไม่ได้ไปไหนหรอกเขาไปปฏิบัติภารกิจ
นี่ส่งรูปมาให้ดูด้วยว่าเขาไปมาจริงนั่นก็คือไปงานกีฬาสีของคุณลูก
เป็นเรื่องที่แหมผู้ปกครองน่าจะทราบกันดีอยู่แล้ว
ยิ่งมีงานกิจกรรมงานกีฬาสีที่น้องหนูเนี่ยเขาต้องไปโชว์ความสามารถ
คุณแม่คุณพ่อผู้ปกครองเขาก็ต้องไปให้กำลังใจถูกไหม
ใช่ฮะนี่เป็นคุณแม่ที่ดีเลย
นี่ครับ โอ้ยังครับ เป็นไงบ้างของคุณเข้าโรงเรียนอะไรยัง

อย่าพูดอย่างนั้นใจคอไม่ดี
แต่ก็มีกิจกรรมแบบนี้ให้ได้ดูกันเพราะว่าเราไปไหนอะไรยังไงเราบอกคุณผู้ชมอยู่แล้ว
ไม่ได้หายไปเฉยๆอย่างแน่นอนอยู่กับเราสองคนไม่มีเหงาอย่างแน่นอน ติดตามข่าวสารกันหน่อยนะฮะคือเรื่องของ ใช่
เรื่องเนี่ยใครที่จะไปใช้บริการสถานีกลางบางซื่อเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าต้องเอารถไปจอดที่นั่นเขาอาจจะมีการคิดเรื่องของค่าที่จอดถูกไหม ครับ
เรื่องของอัตราค่าที่จอดเป็นอย่างไรไปดูกันหน่อยนะฮะ
เรื่องนี้มีการเปิดเผยออกมานะครับเรื่องของอัตราค่าจอดรถของสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตร
หรือว่าชื่อเดิมก็คือสถานีกลางบางซื่อ
ที่กำลังจะประกาศออกมาก็คือมีกำหนดสามสิบนาทีแรกจอดฟรี
อันนี้ดีจังเลยครึ่งชั่วโมงแรกจอดฟรีนะ
แต่ถ้าเกินครึ่งชั่วโมงไปแล้วก็คิดชั่วโมงละยี่สิบบาท
แล้วถ้าจอดแบบเหมาทั้งวันล่ะจอดค้างไว้เลยวันละก็สองร้อยห้าสิบบาท
แต่ถ้าจอดรายเดือนนี่คิดเป็นเดือนเดือนหนึ่ง สองพัน บาท
แต่อย่างนี้ฮะมันเป็นเพียงแค่เบื้องต้นออกมาเท่านั้นนะ
ปัจจุบันเนี่ยยังอยู่ในช่วงของการทดสอบระบบยังไม่ได้คิดค่าบริการนะครับคุณผู้ชมครับ
แต่แน่นอนฮะพอมีข้อมูลแบบนี้ออกมาเนี่ยก็กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง
คือไปดูราคาค่าจอดเนี่ยมันเทียบเท่าเลยนะ
เทียบเท่ากับค่าจอดรถของสนามบินดอนเมืองและสนามบินสุวรรณภูมิ
เรื่องของเรื่องที่เขาถกเถียงกันคุณจูด้งคุณผู้ชมฮะ
คือเขามองกลุ่มกลุ่มผู้ใช้บริการเนี่ยเป็นคนละกลุ่มกันไง
เขาว่าอย่างนี้นะครับเอ๊ะถ้าเกิดว่าเป็นของสถานีกลางบางซื่อเนี่ย
ให้จอดฟรีก่อนไหมหรืออาจจะมีการเก็บค่าจอดที่ถูกกว่านี้หน่อยไหม
ในเมื่อเป็นคนละกลุ่มที่เขามาใช้บริการกันนี่นะ
เรื่องนี้นะครับทางการรถไฟเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีการทำการพิจารณาค่าจอดที่เหมาะสมกันอีกที
และจะมีอัตราค่าจอดรถเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวคงต้องรอให้ทางการเขาเป็นการออกมาชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใช่ครับ

สำหรับคุณผู้ชมฮะคุณลุงท่านนี้โอ้โหบอกเลยว่าสุดมากคือขับรถไปอยู่อยู่ดีๆ
เซไปชนรถสาวคนหนึ่งเสร็จแล้วสี่หมื่นฮะขับหนีไปแบบนี้ฮะ
ลุงชนหนูอะ ชน เข้ม จอดเลยค่ะ
คุณจูด้งฮะเราเองก็ยังไม่ได้ไปปักปำเขานะว่าจะชนแล้วหนีหรืออะไรยังไงเดี๋ยวต้องรอเขามาอธิบายความก่อน

จังหวัดชลบุรีฮะแล้วก็นำคลิปเนี่ยมาโพสต์เขาบอกว่า
อยู่ดีเอ๊ะมีรถกระบะขับสวนมาแล้วก็ชนเข้าที่รถเก๋งของเธอ
เสียงดังปั๊บเลยฮะนี่ฮะเธอทำไงเธอเห็นแบบนี้
กลับรถเลยกลับรถแล้วไปตามคุณลุงท่านนี้ขับไปโอ้โหเนี่ยกว่าจะได้
แล้วพอเปิดกระจกมาถามคุณลุงคุณลุงก็บอกว่าอ้าวต้องเคมเหรอ
สาวคนนี้เขาก็เลยแบบเนี่ยเหมือนกับไม่พอใจว่าทำไมถึงว่า
ไม่ลงมารับผิดชอบตั้งแต่แรก ทำไมถึงต้องมาถามแบบนี้
ครับ เออ ทั้งที่มันก็ชนนะฮะ เนี่ยจนสุดท้ายเนี่ยคุณลุงเขาบอกว่า
ก็ยอมเรียกประกันให้มานะซึ่งเธอก็ เรียกฝ่ายประกันฝ่ายเธอมาด้วยเช่นกันฮะ อืม
เหตุนี้ก็เกิดบนถนนหนองยายรักหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนั่นเองนะครับ
บางทีก็ต้องดูด้วยนะว่าเขาเนี่ยทราบหรือเปล่าว่าไปชนเนี่ยอย่างนี้
แต่เท่าที่เห็นเท่าที่ได้ฟัง
เสียงที่มีการชนกระแทกกันเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะชัดอยู่ใช่
อะสุดท้ายก็วนรถกลับไปเพื่อทวงถามว่าเอ๊ะ
ชนกันแบบนี้แล้วเนี่ยจะมีการรับผิดชอบกันอย่างไร
หลายคนเห็นคลิปนี้มาคอมเมนต์กันเพียบเลย
คุณจูด้งเห็นไหม ชื่นชมสาวคนนี้ว่าโอ้ขับเก่งเนอะ ฮะ
วน วนแบบทีเดียวเลยอะ
แล้วก็เร่งเครื่องตามไปจนทันนะครับ

ผมเนี่ยหลายทีเลยกว่าจะวนได้

อย่าเพิ่งขับหนีออกไปไม่งั้นมันจะโดนข้อหาชนแล้วหนีนะครับ
ครับเรื่องนี้ผู้หญิงคนนี้เธอบอกว่าภาวะหนักเลยเพราะว่าในช่วงกลางค่ำกลางคืนมีผู้ชายคนหนึ่ง
ท่าทางแปลกๆมาวนๆอยู่บ้านเธอเรื่องนี้เลยต้องไปแจ้งความแต่เอ๊ะยังไงเห็นบอกว่าคุณตำรวจไม่ยอมรับแจ้งความของเธอครับ

เนี่ยครับสาวคนหนึ่งมาร้องเลยนะครับบอกว่าโอ้ยไม่ไหวเจอกับเหตุการณ์แบบนี้เธอกลัวฮะผู้ก่อเห

ภาพจากกล้องวงจรปิดฮะบันทึกพฤติกรรมเอาไว้ได้อย่างชัดเจน
ช่วงเวลาสักประมาณสี่ทุ่มของคืนวันที่ยี่สิบสี่มกราคมที่ผ่านมา

เนี่ยบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้แบบนี้ตัวเจ้าของบ้านเขาบอกว่าเป็นผู้หญิงด้วยอะ
เธอก็กลัวสิครับมันเป็นภัยต่อเธอไงเกิดวันดีคืนดี
วันไหนผู้ก่อเหตุคนนี้เข้ามาได้มันจะเป็นยังไงล่ะ
สุดท้ายเธอนำภาพนี้ไปแล้วก็ไปแจ้งความกับทางตำรวจ
อันนี้เธอกล่าวอ้างนะเธอบอกว่าตำรวจยังไม่รับแจ้งความเพราะว่าเหตุมันยังไม่เกิด

ถ้าอย่างนั้นในเมื่อเขาเอามาแจ้งไว้เพื่อให้คุณตำรวจช่วยลงพื้นที่ไปดูหน่อย
ไปตรวจสอบหน่อยว่าชายคนในคลิปเนี่ยเขาเข้ามาก่อเหตุทำไมแล้วเป็นใครกันแน่
เพื่อความปลอดภัยของเจ้าบ้านเขาไงใช่ตอนนี้นะฮะทีมข่าวของเราก็พยายามติดต่อ
เพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องนี้ตอนแรกก็ติดต่อไปยังเจ้าของคลิปก็ยังไม่สามารถติดต่อได้นะ
แต่อย่างนี้ละกันเราเองมีความตั้งใจดีอยากจะถามข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวจะได้ช่วย
ประสานงานกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เพราะเอาจริงๆในเมื่อมีภาพจากกล้องวงจรปิดฮะ
เห็นหลักฐานแบบนี้ค่อนข้างชัดเจนกับพฤติการและพฤติกรรมของผู้ก่อเหตุมาในลักษณะแบบนี้
ผมว่าคุณตำรวจเขาน่าจะต้องทำอะไรบ้างบางอย่างนะ
มันเป็นเหตุที่แบบมันจงใจที่จะทำเพราะฉะนั้นแล้วอยากให้ถ้าเป็นไปได้แก้กฎหมายข้อนี้ก็จะดีมากนะ
ผมไปดูดราม่าเรื่องนี้บ้างคุณผู้ชมฮะเหตุเกิดที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
คือผอเขาบอกว่าเขาไม่พอใจเพราะว่าเด็กคนนี้ฮะไปไว้หนวด
เสร็จแล้วทำไงเดินไปฮะตบพัวต่อหน้า เพื่อนๆนะฮะ โอ้ ถ้าไม่บอกจะไม่ว่าอะไรเลยไหนไอโก้อยู่ไหมไอโก้นะ โกนไหมบอกโกนหนวดโกนไหม โอ้โ ห เนี่ยได้ยินไหมฮะ โก้อยู่ไหมเนี่ยฮะคนที่เรียกนี่คือผอ.โอ้ อะ ได้ยินฮะโก้โก้อยู่ไหม นะ เนี่ยคือนักเรียนเขากำลังอยู่ในแถวอยู่ในสนาม อืม
การโรงเรียนคนนี้เขาก็เดินมา แล้วก็ถามว่าโก้โก้โก้อยู่ไหม อพอเสร็จแล้วเจอนะ เจอคนชื่อโก้เป็นยังไง เดินเข้าไปถามได้โกนหนวดมาไหม เออโก้ยังไม่โกนหนวดฮะผ อทำไง อืม อืม โอ้
ง้างมือโอ้โหง้างมาแต่ไกลตบพัวลงที่ก้านคอ

ถ้าดูตามภาพมันเป็นลักษณะแบบนั้นถูกไหมคุณจูด้ง
ใช่ครับนี่ฮะเด็กนักเรียนเขาก็โอ้โหตกใจกันทั้งนั้นเลย
พร้อมกับถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็มาลงโซเชียล
แล้วก็ระบุความข้อความว่าผอตบนักเรียนกลางสนาม
ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรชบูรณ์นั่นเองครับ

ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากครับ

บอกว่าพอทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในโรงเรียนบ้านวังกวาง
ตำบลวังกวางอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรชบูรณ์ฮะ
เรื่องนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายทั้งฝั่งนักเรียนเอง
รวมไปถึงผอด้วยเดี๋ยวต้องมาชี้แจงว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ใช่ครับหลังจากเกิดเหตุครับนายทวิตราศีผอโรงเรียนบ้านวังกวาง
นี่นะฮะอืมตำบลวังกวางอำเภอน้ำหนาวเนี่ย คนนี้แหละ
ก็ได้ปรากฏในคลิปแล้วก็เดินทางไปพบกับ
นายโก้และแม่ของเขานะฮะเพื่อทำความเข้าใจ
แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายส่วนแม่ก็รับทราบ

ลักษณะที่เขาทำลงไปน่ะมันไม่ได้ตบไปโดนที่ตัวของเด็กซะทีเดียว
มันเป็นลักษณะการตบแบบเหมือนเอามือไปรอง
เอามือไปโดนมือของตัวเอง

อ๋อก็เลยดัง
มันเลยเสียงดังท่านชี้แจงออกมาแบบนี้
ใช่ฮะแต่พอดูตามภาพลักษณะเหมือนตบเข้าไปที่ตัวเด็กถูกไหม
เหมือนจะรุนแรงแต่ว่าจริงก็ไม่ได้รุนแรงนะครับ
อะขณะที่นางแพรวิภาภูสงัดฮะผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา
เพชรบูรณ์เขตสองเนี่ยเขาก็ได้กล่าวตักเตือนแล้วก็ย้ำว่าต่อไปเนี้ย
จะระมัดระวังเรื่องการอบรมนักเรียน แล้วก็ใช้วิธีให้นิ่มนวลกว่านี้นะครับ

เนี่ย ก็เข้าใจแล้วทั้งตัวนักเรียนเองรวมไปถึงทั้งตัวคุณครูด้วยนะครับแล้วก็ผอนะ
เรื่องนี้ชายคนนี้เนี่ยท่าทางแปลกไม่รู้ไปร้อนมาจากไหนเล่นแก้ผ้า
แล้วก็วิ่งไปกลางสี่แยกโอ้โหวุ่นวายกันไปทั่วไปดูหน่อยซิว่าเขาตำไปเพราะอะไรครับ
ฮะ พูดเลยพี่
ให้ผมนอนอยู่ในรถแล้วผม ทนไม่ไหวแล้วผม

นอนนานเลยเหรอ

หัวหน้างานหรือใคร คือ

เสพยา
พูดไปพูดมา ผมผิดเองครับ เสพยามาครับ

สุดท้ายปัญหาเดิมฮะเขายอมรับสารภาพเลยฮะ
ที่ว่าคลั่งแล้วแก้ผ้าไปกลางสี่แยกเนี่ยเพราะเสพไอซ์มา

โอ้โหเอาตำรวจนะฮะ

ว่ายังไงยอมรับว่าเสพยามาใช่ไหมล่ะ

แก้ผ้าล่อนจ้อนเลยล่ะครับ

ชื่อนายอำพลชูสิริอายุสามสิบแปดปี
เป็นผู้รับเหมาขยายเขตการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็อยู่ในสภาพที่โอ้ย

นี่ฮะโอ้โหแอปเปิ้ลเบอร์เลอร์เลย
เอาเอาเขาบอกว่าตรวจสอบรถกระบาดที่จอดอยู่หน้าโรงเรียนสตรีประเสริฐศิลป์อำเภอเมืองจังหวัดตราด

ในก็พบกล่องเครื่องมือช่างด้วยก็คาดว่าน่าจะเป็นช่างตามนั้นนั่นแหละฮะ
ไปสอบถามนายอำพลทีแรกบอกว่าก่อนเกิดเหตุเพื่อนเขาน่ะให้นอนรออยู่ในรถ โดยไม่ได้ติดเครื่องเอาไว้เขาก็ร้อนนะดิ อืม
ไอ้ร้อนก็ไม่ว่าก็ลงมาจากรถสิแต่พอลงมาจากรถแล้วเนี่ย
ดันไม่ยอมไปหาที่ร่มหรือว่าไม่ยอมไปหาน้ำดื่มดันถอดเสื้อผ้ากางเกงแล้วไปยืนอยู่กลางถนนกลางสี่แยก
ชาวบ้านเขาก็ตกใจสิครับ
สอบสวนเค้นไปเค้นมานายอำพลยอมรับ
เสพไอซ์มาครับสามวันติดเลยครับไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ปัสสาวะก็เป็นสีม่วงเลยไม่ง่วงเลยครับ
ไปถามคนที่เห็นเหตุการณ์นางสาวสุชาวดีสารสิทธิ์นะครับ
แม่ค้าร้านยำที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุบอกว่าเห็นนายอำพลเดินมาทางมาแถวโรงเรียนหญิง
เมื่อมาถึงหน้าร้านนายอำพลทำท่าเหมือนจะไปยืนปัสสาวะแหละ
ก่อนที่จะถอดกางเกงออกแล้วก็ไปยืนตรงสี่แยกไฟแดงอุ้ยยังดี
ยังดีคุณนักข่าวตำรวจมาเร็วควบคุมตัวนายอำพลไปจัดการได้
แล้วเนี่ยก็พาไปที่สพเมืองตราดเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวจะทำการแจ้งข้อหาต่อไป
ผมว่าอย่างน้อยก็โดนสักสองอะ อย่างแรกก็อาณาจารย์ใช่ไหมแก้ผ้า
อย่างที่สองนั่นแหละฮะเสพยาเสพติดมาก็คือไอซ์นั่นเอง
นี่นะครับยาเสพติดเป็นภัยต่อสังคมเพราะฉะนั้นอย่าไปยุ่งกับมันดีกว่านะครับ
นี่นะฮะคุณผู้ชมแต่ข่าวต่อไปโอ้โหไม่อยากจะเล่าแต่ว่าก็ต้องเล่านะครับผม
เพราะอะไรครับเพราะว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาไปใช้บริการที่สาวบริการคนหนึ่ง
แต่ไม่บอกหน้าอาชีพอะไรให้คุณผู้ชมไปคิดเอาเอง
ทีนี้แฟนเขาจับได้ไม่พอใจบุกไปตบสาวบริการถึงที่ฮะ

จารย์ด้วยฮะ อืม ใช่ฮะคิดว่าต้องไปสืบสาวเรื่องราวว่าเอ๊ะเรื่องนี้มันเป็นความเป็นเท็จจริงอย่างไรมีที่มาอย่างไรซึ่งตอนนี้นะผู้เสียหายก็ยังไม่ได้ติดต่อเข้ามานะครับ โอ้นี่ไง ทำให้เสื่อมเสียไง อะผมก็ต้องเข้าใจเขาด้วยนะว่าเออ

มาขอปืนมาขอปืนมาขอปืนมาขอปืนมาขอปืนมาขอปืนมาขอปืนมาขอปืนมาขอปืนมาขอปืนมาขอปืนมาขอปืนมาขอปืนมาขอปืนมาขอปืนมาขอปืนมาขอปืนมาขอปืนมาขอปืนมาขอปืนมาขอปืนมา
ก็ลงพื้นที่มาตรวจสอบก็ยังไม่พบข้อมูลอะไรนะฮะ ครับอะเดี๋ยวเรื่องนี้คืบหน้ายังไงเดี๋ยวเราติดตามแล้วก็มานำเสนอให้นะครับ ไปดูเรื่องนี้กันบ้างฝากเตือนภัยกันเรื่องของ แผ่นดินพื้นดินทรุด โอ้โหน่า ใช่ครับ อืม โอ้
กลัวเหมือนกันนะเดี๋ยวจะให้ดูคลิปนี้บอกเลยว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวมากๆครับ โอ้โห มันซุดลงไปเลยอะ แต่ก่อนที่มันจะซุดลงไป คุณจูด้งได้ยินเสียงไหมมันดัง แกรก โอ้ เฮ้ย ฮะเออ
แล้วสองคนนี้เริ่มจะสังเกต รู้แล้วท่าทางไม่ดีแล้วเฮ้ยพวกเรา จะวิ่งแล้ว
หลบหลบไปได้ทันโอ้โหเส้นยาแดงผ่าแปด
นิดเดียวนะ ไม่งั้นก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนะเพราะข้าวของมันล้มลงหมดเลยไง
ใช่ฮะ อะคลิปนี้นะครับน้องสาวของเจ้าของร้านที่อยู่ในคลิปเนี่ย
เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา
ร้านนี้เขาทำเกี่ยวกับอุปกรณ์ความเย็นซ่อมแอร์ต่างนั่นแหละ
แล้วก็เป็นตึกพาณิชย์สี่ชั้นเนาะเจ้าของคลิปบอกอีกว่าเดิม
ทีตึกเนี่ยเป็นโรงกลึงมีเครื่องจักรที่ตั้งอยู่เนี่ยหลายตัว
เครื่องจักรแต่ละตัวหนักหลายกิโลนะมันอาจจะเป็นเหตุที่ทำให้พื้นร้านมันซุดก็ได้
เขาบอกว่าสี่ถึงห้าวันก่อนเกิดเหตุอะตอนเธอเดินอะ
เสียงมันดังแปลกๆเปี้ยแป๊ะแป๊ะได้ยินเสียงอยู่ตลอดเวลา อืม
ธอก็คิดสงสัยมาตลอดนี่มันจะทรุดหรือเปล่า เฮ้ยสุดท้าย มันทรุดจริงๆ อืม เป็นไงฮะเออ
แต่คำถามเพิ่มเติมพื้นดินมันซุดลงไปแล้วตัวตึกล่ะ เออ
ตัวตึกมันโอเคไหม เอียงหรือเปล่าเธอบอกอย่างนี้นะว่า มันเป็นยังไง
ตัวตึกเนี่ยมันไม่ได้เอียงแล้วก็ไม่ได้รับผลกระทบอย่างไรมีเพียงแค่ตัวพื้นที่มันซุดลงไป
แบบนี้โอ้ก็ยังเคราะห์ดีอยู่อย่างไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแล้วก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายมากนะครับ
แต่เห็นแบบนี้แล้วเป็นไปได้ ให้วิศวกรผู้เชี่ยวชาญ มาไล่ดูเช็คดูหน่อยว่าตึกนี้โอเคอยู่ไหม
ในเมื่อพื้นมันซุดลงไปแล้วเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าไอ้เสาที่มันอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้
มันยังรับน้ำหนักได้ดีอยู่หรือเปล่า ใช่เรื่องของโครงสร้างนะฮะ
มาดูว่ามันจะถล่มหรือเปล่า เพราะเราได้เห็นแต่ข้างนอกอะ
เราไม่รู้หรอกครับว่าภายในมันเป็นยังไงอะ เออ ถ้าเป็นผมแล้วผมก็นั่งนั่งนอนๆอย่างไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่แล้วแหละ ฮะ เนี่ย
ในเมื่อพื้นมันซุดลงไปอย่างนี้แล้วนะ
อยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ฮะรู้ตัวอีกทีนู่นอยู่อินเดีย

เออเด็กคนนี้จะรอดหรือไม่ไปดูฮะ
อ๋อมาเลเซีย อ่าเนี่ยคุณผู้ชมครับขออภัย
อันนี้เป็นติดแล้วก็มาที่มาเลเซียนะฮะ
เหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาครับ
นี่ฮะก็มีข่าวว่าเด็กชายชาวบังกลาเทศเนี่ย
เขาบอกเขาเล่นซ่อนหากับเพื่อน
ที่เมืองท่าจิตตะกองหลบเข้าไปในตู้คอนเทนเนอร์บรรจุสินค้าครับ
หลบเข้าไปนานมากนะครับหลบเข้าไปเนี่ยหกวัน

วันนะจนกระทั่งเดินทางมาถึงมาเลเซียฮะ
ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านเกิดถึง สองพัน ไมล์

มาไกลมากครับแต่ในขณะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังขนสินค้าออกมา
ก็ได้พบกับเด็กชายคนนี้ลักษณะเนี่ยดูนะผอมโซเลยอะ

คือตอนแรกนะคุณจูด้งเจ้าหน้าที่เขาเห็น

พวกของการค้ามนุษย์

น้องมามาแบบนี้หนีจากการค้ามนุษย์มาหรือเปล่า
แต่เขาก็บอกแล้วนะฮะว่าเขาไม่ได้หนีมาจากการค้ามนุษย์
คือเล่นซ่อนแอบแล้วก็ติดมานะครับ

แล้วก็เลยแบบไม่รู้ตัวว่ามีใครปิดประตูตอนไหน
ซึ่งเด็กชายคนนี้เขาชื่อว่าฟาฮิมนะครับ
นี่ก็โชคดีนะครับที่ว่าสามารถรอดออกมาได้นะครับ

เขาได้รับการรักษาต่อที่โรงพยาบาลนะครับ

ก็ยืนยันว่าสิ่งที่เด็กน้อยคนนี้พูดเนี่ยเป็นความจริง
แล้วก็ไม่เกี่ยวกับแก๊งค้ามนุษย์ฮะ

ก็อยู่ระหว่างการส่งตัวกลับไปยังประเทศของเขา
นะฮะ โอ้โหอันนี้ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ชั้นดีเลยนะ
เด็กนะเล่นอยู่ตามท่าเรือใช่ไหม
ที่เขาขนส่งพวกสินค้า

ใช่เพราะเวลามันขึ้นเรือไปแล้ว

มันลืมปุ๊บแล้วมันจอดแล้วมันก็วนกลับมา

เขาเดินทางข้ามทวีปข้ามประเทศกันเลยนะ

เรียกว่ากรรมติดจรวดจริง

ขับผ่านมาแบบนี้เกมโอเวอร์สิครับ
เป็นไงโดนจับทันที

เหมือนว่าท่าทีเนี่ยมีพิรุษ
เพราะว่าทำท่าทำทางเนี่ยนั่งอยู่ตรงมอเตอร์ไซค
สักพักหนึ่งแล้วก็หันไปมองซ้ายมองขวา
ที่จอดอยู่ตรงนี้หน้าหอพัก
ภายในซอยสุมาลีย่านชานเมืองเขตเทศบาลนครหาดใหญ่
แล้วอยู่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดไปนะ
ตำรวจมาฮะตำรวจสภหาดใหญ่ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ของตำรวจนั่นแหละ
มา ตรวจตาพอดี เจอเลยสอง คนนี้พฤติกรรม น่าสงสัย ครับอืม นี่ อ้าว
จอดแล้วเรียกมาคุยน้องสองคนเนี่ยมามาคุยกับพี่หน่อย
มาแหลงกับพี่บ่าวหน่อยดิ แล้วก็เรียบร้อยเลยครับ
พอคุยกับตำรวจพิรุษมันออกไงแล้วเจออะไรบ้างอะ
เจออะไรฮะ อุปกรณ์ ประแจ ประแจที่ดัดแปลงปลายแหลม
หลายขนาดอารมณ์เอาไว้สำหรับใช้ในการก่อเหตุไงล่ะครับคุณจูด้ง
คนร้ายครับ จำนวนด้วยหลักฐานก็ยอมรับแบบตรงๆเลยนะว่า
กำลังจะลงมือขโมยรถมอเตอร์ไซค์เหตุมันเกิดตอนตีสามของวันที่ยี่สิบหกมกราคมที่ผ่านมา
เรียบร้อยเกมโอเวอร์นี่ตำรวจฮะก็เลยคุมทั้งสองคนนะฮะ
ไปสอบสวนเพิ่มเติมที่โรงพักเพราะเขาดูแล้วเนี่ย
พฤติการพฤติกรรมประกอบกับหลักฐานที่ได้มาแบบนี้ทำเป็นอาชีพ
น่าจะเป็นอาชีพเลยนะเป็นพวกที่แบบขโมยรถมอเตอร์ไซค์
แล้วก็ส่งไปชำลงชำแหละไปขายนู่นขายนี่อะไรก็ว่ากันไป
เนี่ยฮะโอ้เอามาทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วย ครับ
เจ้าของรถมอเตอร์ไซคันที่เกือบถูกขโมยโอ้โหรีบเลย
เดินทางไปแจ้งความดำเนินคดีกับคนร้ายซะเลย
จะได้เพิ่มคดีจัดการให้เต็มที่ไปเลยจะได้ไม่ต้องมาก่อเหตุกันอีก
แล้วก็ยังบอกอีกนะเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์บอกว่าโอ้โหเขาเคราะห์ดีโชคดีมาก
และขอชื่นชมคุณตำรวจจริงนะที่มาได้ทันเวลาพอดี
ถ้ามาช้ากว่านี้ ไม่รู้นะมอไซค์เขายังอยู่ไหม เรียบร้อย
โหเอางานนี้ก็โดนข้อหาพยายามรักทรัพย์ไปแล้วเดี๋ยวต้องดูต่อด้วยว่า
มีประวัติหรือเปล่า ประวัติเคยก่อเหตุแบบนี้ที่ไหนมาหรือเปล่า ใช่
จะได้เพิ่มเติมข้อหากันไปนะฮะ

ผมเคยเห็นเขาแบบแห่ทีแล้วก็ถีบแล้วปุ๊กแล้วไปได้เลยอะ
พวกมืออาชีพทำเป็นประจำอันนี้ต้องระวังด้วย

คุณผู้ชมครับได้เวลาไปหาร้านเด็ดนะฮะที่หน้าตลาดวงเวียนใหญ่
โอ้โหบอกเลยว่าใครที่ได้มาชิมเป็นต้องติดใจ
ส่วนจะอยู่ที่ไหนติดตามในช่วง

คุณผู้ชมยืนหนึ่งเรื่องความเด็ดต้องร้านนี้เลยฮะ
กับทอดมันปลากรายนี่เป็นร้านรถเข็น
ที่ตั้งอยู่ที่หน้าตลาดวงเวียนใหญ่จังหวัดกรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับ
สำหรับร้านทอดมันปลากายเนี่ย
เขาขายขีดละ ยี่สิบห้า บาทฮะโลละ สองร้อยห้าสิบ บาทคุณชนะ

และที่สำคัญครับใครที่กลัวอ้วนบอกเลยไม่อมน้ำมันด้วย

แล้วก็ราดน้ำจิ้มของทางร้านซะหน่อย
รสชาติเนี่ยน้ำจิ้มเขาจะออกหวานเผ็ดกำลังดีไม่เผ็ดจนเกินไป

มีครับเครื่องเคียงแตงกวาโอ้โห
ทานเนี่ยโอ้โหเข้ากันสุดเลยนะฮะ
สำหรับใครที่อยากมาลองทอดมันปลากายก็มาได้ที่ตลาดหน้าหน้าตลาดวงเวียนใหญ่ได้เลยนะครับ

เกิดมาเพื่ออะไรฮะ เกิดมาเพื่อเออนั่นดิผมก็ไม่ได้เตรียมมา เกิดมาเพื่อมีชีวิตเพื่อหล่อเออ ไม่รู้อะไม่รู้ไหม
แม่กำลังบ่ายๆกำลังง่วง เออเอาคุณผู้ชมฮะเรื่องของไฝ บางคนบอกว่ามีแล้วเนี่ยตามจุดต่างๆมันก็ดูเป็นเสน่ห์ดีถูกไหมแต่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามีมาก
เกินไปมันอาจจะเป็นสัญญาณที่เราจะต้องเช็คดูว่าเป็นโรคอะไรหรือเปล่านะครับ ฝากเตือนกันแบบนี้ฮะไฝเนี่ยนะมันก็คือเม็ดสีในร่างกายนั่นแหละที่มัน
วมตัวกันแล้วสีมันอาจจะมีเข้มบ้างดำบ้างเรียบนูนอะไร

แล้วถ้าหากมันมีมีเป็นร้อยตำแหน่งเลยล่ะ
เฮ้ยทางการแพทย์เขาบอกว่าอาจจะต้องเตือนหน่อยนะ
อาจจะเป็นเรื่องของมะเร็งผิวหนังหรือเปล่า
ถ้ามันมีมากจนเกินไป
เขาบอกว่าลักษณะของไฝที่อาจจะกลายเป็นมะเร็ง
อย่างแรกฮะไฝที่มีรูปร่างไม่สมมาตร

และอย่างที่สองก็มีขอบเขตที่ไม่สม่ำเสมอหรือไม่ชัดเจน
อย่างที่สามสีไม่สม่ำเสมออาจจะมีหลายสีในเม็ดเดียว

หรืออย่างที่สี่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางมากกว่าหกมิลลิเมตร
ต้องมานั่งวัดกันหน่อยแล้วมันยาวเท่าไหร่ ครับ
อย่างที่ห้าเขาบอกว่าเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนคือเร็วเกินไป
เช่นสีขนาดรูปร่างโตผิดปกติตกสะเก็ดหรือมีเลือดออก
อันนี้ต้องระวังและต้องไปปรึกษาแพทย์นะครับ
เขาบอกว่าไฝบางชนิดอาจกลายเป็นมะเร็งผิวหนังได้คนมัน
สังเกตตรวจสอบปรึกษาแพทย์ด้วยนะจ๊ะ
ใช่เนี่ยต้องดูด้วยนะฮะ
ขึ้นตรงไหนหรือว่าขึ้นมากเกินไปเนี่ยก็ต้องพบแพทย์นะฮะ

มันจี้ได้ใช่ไหม มันจี้ออกได้แล้วบอกว่ามันแบบ
บางทีมันอยู่ตรงหน้าตรงนั้นตรงนี้แล้วมันรู้สึกว่าแบบ
มันไม่สวยไม่อะไรก็อาจจะไปจี้ออกก็ว่ากันไป
คนส่วนใหญ่เขาชอบแบบหน้าเกลี้ยงอะเนาะ
นะคุณผู้ชมครับมาไปดูเรื่องแปลกมาดีกว่า
สำหรับสูตรหมักผมด้วยกระเทียมสรรพคุณมีมากมาย
แต่ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่วันนี้เรามีคำตอบครับ
นี่ฮะจากที่มีการแชร์สูตรหมักผมด้วยกระเทียมฮะ
ข้อความเขาระบุว่าสรรพคุณช่วยรักษาผมร่วง
ทำให้ผมแข็งแรงทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเนี่ย
เขาได้ตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ชี้แจงว่าไม่เป็นความจริงนะครับ
เนื่องจากยังไม่มีเอกสารวิชาการหรือว่างานวิจัยที่น่าเชื่อถือนะฮะ
แล้วก็กระเทียมจริงแล้วโดยโรคผมร่วงเนี่ย
หรือว่าผมบางเนี่ยจริงแล้วเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุนะคุณผู้ชมครับ
ไม่ว่าจะเกิดจากกรรมพันธุ์ผมบางหรือว่าเส้นผมเปาะแล้วหัก
แล้วก็ผมไม่ขึ้นหรือว่าอาจจะเกิดจากโรคประจำตัวนะฮะ
การได้รับรักษาหรือสารเคมีบางประเภทนั่นเองนะครับ
ดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าวนะครับ
นี่ไปหมักด้วยกระเทียมใช่ไหมโอ้โหยิ่งล่วงหนักกว่าเดิมนะ
ใช่ต้องทำให้มันถูกเช็คให้มันดี
บางคนผมบางจริงผมก็เข้าใจผมเองก็ไม่ได้ผมเยอะอะไรนักหนาหรอก
บางทีเราก็เป็นห่วงในเรื่องของเส้นผมก็ต้องดูแลให้ดี
หาผลิตภัณฑ์ที่มันเข้ากันกับหนังศีรษะของคุณ
ใช่ เออ เรื่องผมพูดยาก ไม่ได้
นี่คุณผู้ชมครับเบาสมองกันหน่อยนะฮะ
เดี๋ยวพาไปดูความน่ารักของน้องหมาคิ้วเป๊ะ
จะเป๊ะขนาดไหนติดตามในช่วง สกิด ยิ้มสกิดยิ้ม
สวยนะ คุณว่าสวยใช่ไหม ครับว่าสวย

แล้วลำตัวแดงเลย

นี้นะที่เป็นคนนะมีชื่อว่าน้องภูพิงนะครับ
กับน้องหมาของเขาที่ชื่อว่าน้องข้าวสวย อ๋อ

คุณชูภูพิงนะ หมาที่ชื่อข้าวสวยครับ
เขาสวยบอกอุ๊ยสวยไม่ไหวแล้วเจ้านายจ๋า
เนี่ยเจ้านายเขาก็เนาะด้วยความที่ว่าเป็นเด็กอะ
น้องก็แบบเล่นแต่งหน้าแต่งตาสักหน่อยแต่งตัวเองไม่พอ
แต่งน้องหมาเข้าไปอีกโอ้โหเป็นไงฮะ
ผมว่าน้องเขาคงเล่นด้วยความแบบไม่ประสีประสานะ
ได้อะไรมาก็ระบายเขียนไปเรื่อยเปื่อย
แน่ใจลิปสติกป่ะ ใช่ไหม ส่วนสุนัขก็ ใช่น่า ใช่นะฮะ

ครับแล้วใส่กางเกงขาวด้วยนะระวังแม่จะตี นะ เออ

นี่นะฮะโอ้ก็เป็นความน่ารักของเด็กนะฮะ
เขาก็ลองผิดลองถูกเออศิลปะเป็นสิ่งที่ถูกเสมอ

มันมีเพื่อนไหมกลัวเพื่อนจะจำหน้ามันไม่ได้
เออเพื่อนถามว่าใครอะใครเออนะขอบคุณผู้ใช้ TikTok รายนี้ด้วยนะครับ
ที่ใช้ชื่อว่ารัสซี่รัสซี่นะครับ
คุณผู้ชมปกติเนี่ยเวลาที่น้องหมาเขาได้ยินเสียงผู้ปกติเขาจะวิ่งหนีเนาะกลัว
กลัวแต่น้องหมาตัวนี้ไม่ทำอย่างนั้นครับ
นั่นแหละเหรอวะ

เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูดูดิอะไรก็อยู่ในรถนะ

เพราะส่วนใหญ่เวลาจุดประทัดแล้วเนี่ย

แต่พอทางนี้จุดเท่านั้นแหละ

สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยแล้วเข้าไปงับผู้เลยนะฮะ
โอ้โห เรียกได้ว่าดุดันไม่เกรงใจใคร

หรือว่าพันธุ์รือฮะ

ใช่ใช่ใช่ แม่เรียกได้ว่ามาแบบไม่ตั้งตัวกันเลย
เออได้ได้ได้ ดูมันคึกดูมันคึก คึกคึก

เออยังเหลือบางจุดที่คุณจะต้องมานำเสนอถูกไหม

เหลืออีกสี่ห้องบอกเลยว่าแต่ละห้องมีความศักดิ์สิทธิ์
มีความสวยงามซ่อนอยู่นะครับ
ส่วนจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวติดตามพร้อมกันในช่วงสะบัดทั่วไทย
สวัสดีครับอยู่กับผมจูด้งในสบัดทั่วไทยนั่นเองครับ
วันนี้ผมอยู่ที่ถ้ำเขาบินตะบนหินกองจังหวัดราชบุรีนั่นเองครับ
คราวที่แล้วผมพาคุณผู้ชมไปดูทั้งสี่ห้อง
โอ้โหบอกเลยว่าสวยงามมากจริงครับ
วันนี้ผมจะพาไปดูอีกสี่ห้องที่เหลือ
ว่าจะมีสตอรี่และก็สวยงามขนาดไหน
เดี๋ยวไปหาผู้รู้ทางนู้นกันเลยดีกว่าครับ

เราก็มาอยู่กับผู้ที่ดูแลถ้ำแห่งนี้แล้ว
สวัสดีคร บ สวัสดีคั รับ พันตรีนราพ

แล้วสี่ห้องที่เราจะพาไปดูวันนี้แตกต่างยังไงบ้างฮะ

เราก็มาอยู่ที่ห้องหมายเลขห้าชื่อว่าห้องอะไรฮะ

เป็นที่ชุมนุมของเทพและห้องนี้ใหญ่ที่สุดด้วย
มีพื้นที่หนึ่งไร่เศษ

ยังมีอีก ยังมีไฮไลท์อีกนิดนึงนะครับเสาหินโบราณ
ต้นใหญ่ๆใช้เวลาเกิดประมาณล้านแต่ละล้านปี
ห้องนี้ชุมนุมเทพเลย ฤาษีห้าสิบสามตน ครับ

ห้องที่ผ่านมาหินงอกหินย้อยไม่เหมือนกันเลย
ครับ ใช่ฮะ ไปห้องที่หกใช่ไหมครับ เอาไปห้องที่หก
เราก็มาอยู่กันที่ห้องที่หกคือห้องอะไรฮะท่านครับ
กินรีทัศนานะครับ ตรงนี้กินรีทัศนานี่รูปกินรี
ผู้หญิงทำท่าจะนอนตรงนี้เหมือนผู้หญิงไหมครับ
ตรงนี้เหมือนผู้หญิง ให้ ครับ

มีอะไรอีกฮะ ห้องที่หกมีสองห้องด้วยกัน
เรามาสู่ห้องที่หก อีกห้องหนึ่งนะครับ

นี่ตักได้นะครับล้างหน้าเพื่อเป็นสิริมงคล

นี่นะครับคือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ในถ้ำเขาบิน
ส่วนห้องที่ เจ็ด จะมีอะไรให้เราดูอีก

เดี๋ยวให้ท่านรองนำไปเลยนะฮะ ไปเลยครับ ครับ

เนี่ย เหมือนป่าไม้ในหิมพานต์ไหม
ใช่ครับเนี่ย เป็นลักษณะเหมือนเป็น ต้นไม้ อื โอ้โหเหมือนป่าไม้เหมือนต้นไม้

ไปชมห้องสุดท้าย ห้องที่แปด ได้ฮะ อ่า

หินทะลุแสงไปเลย
เอาไฟฉายถ่ายเนี่ยทะลุแสงเข้าไปอีกด้าน
ทะลุแสงไหมครับ ไปอีกฝั่งเลย เฮ้ย เฮ้ย

ที่ได้มาเจอปรากฏการณ์แบบนี้นะครับคุณผู้ชม

หยดมาเป็นหินงอก

แล้วก็นำพวงมาลัยมาโอ้โห

แล้วก็ตรงนี้เป็นหนวดนะฮะ
เป็นถ้ำที่น่าศึกษาแล้วก็น่ามาเที่ยวเป็นอย่างมากเลยนะครับ

อยากจะมาสามารถมาได้อย่างไรบ้างครับ

สำหรับครั้งหน้าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีก

สวัสดีครับ ฮ่า สวยงามสวยงาม
ใช่ครับสำหรับใครที่ชอบเที่ยวเชิงแบบสำรวจธรรมชาติอันนี้ แนะนำเลยเพราะว่าเข้าไปเนี่ยก็จะเจอกับหินงอกหินย้อยมากมายเป็นรูปต่างๆตามจินตนาการแล้วก็มีความเชื่ออยู่ข้างในด้วย ครับ
เพราะว่าตอนผมเข้าไปฝรั่งคนหนึ่งหลง
แล้วก็เดินวนไปวนมาทำหน้าแบบเหลือเลยอะ

มีเรื่องแบบนี้ด้วยนะ เป็นเรื่องความเชื่อนะใช่ฮะ
เจ้าหน้าที่เขาต้องพาออกมาฮะ

และอย่างที่ผมบอกไปสถานที่อย่างนี้คุณไม่คุ้นเคย

อยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับเออ บอก

จะพาไปดูงานนี้หน่อย

ใช่ไหมคุณลำได้เนี่ย คุณเก่งด้วยนะเนี่ยอ่า รำได้ครับ
เพราะมีหนุ่มคนนึงเป็นพ่อยกอะเนาะ
ถูกอกถูกใจการแสดงลิเกมาก

ให้ธรรมดาไม่ได้หรอกต้องให้แบบนี้ให้โลกจำไปเลย
ขอบคุณ มากครับพี่ ชาติหน้าชาติใดขอให้ผมรวยแบบพี่บ้างนะ ขอบคุณมาก ครับแบงค์ ให้ผมเลย สบายใจพี่ ได้ยังเถอะได้ยังเถอะได้ยังเถอะได้ยังเถอะป่าป่าป่าป่าเถอะได้ยังเถอะได้ยังเถอะได้ยังเถอะป่าป่าป่าป่าป่าป่า โอ้เป็นไงเด้อเด้อเด้อเด้อเด้อดังเด้อป้าป้าป้าป้าเขาให้
อันนี้เดินมาแบบนี้ เรียกนักแสดง อืม
มามามาเล่นดีมารับทิพย์ไปหน่อย
งานนี้นะครับเนี่ยเขามาแสดงลิเกกันที่นี่
ที่วัดบางปิ้งที่จังหวัดสมุทรสาคร
เรียกนักแสดงมานี่รับทิพย์ไปเลย
ก่อนจะจากกันจัดให้หนึ่งบทเพลง
ลิเกเขาก็จัดให้โอ้นึกว่ามาดูหมอลำ
เด้อดังเด้อดังเด้อแบบนี้ป้าป้าป้าป้า

ผมว่าถ้ามียกที่สามครั้งที่สามแล้วก็
เผลอไอ้ทริปที่ได้ไปลิเกต้องให้คืนเขาแล้วนะ
ใช่ไหม ครับ เด้งดีเหลือเกิน เออก็สร้างความสนุกสนานนะไม่ว่าจะ
สินน้ำใจให้แต่ถ้าให้แล้วก็ต้องให้อย่างมีมารยาทมีจังหวะกันนิดนึง เรียกเขามาแล้วเราก็ให้เขาดีๆอย่างนี้ถูกไหม ใช่ เออผมก็เคยตอนนั้นไปดูสาวรำวงตอนนั้นยังไม่มีแฟนนะยังไม่ได้มี
ครอบครัว ผมเนี่ยคือตอน นั้นมัน รอไว้ก่อนเลย คือผมนี่ก็กึ่มแล้วเออเมาแล้วทำยังไงรู้ไหมผมไม่ให้เงินสดนะ อ้าวก็ไม่ได้ว่าอะไรแค่เล่าให้ฟังก็ได้ ไม่เป็นไรเออ ไม่เป็นต้องร้อนรนอะไรขนาด นั้นนะหรอ เอออะตอนนั้นเป็นยังไง

ไป ให้ไปทำอะไร ไปรูดเองเลยเหรอ ให้ไป ให้ไปรูด แต่วันรุ่งขึ้นอายัดเลย
อ้าว เพราะว่าหลงในรูปรสกลิ่นเสียง
คืออายัดทัน แต่คุณให้บัตรเข้าไปแล้ว อายัดทัน ให้ไปแล้ว
มันหลงไงหลงชั่วข้ามคืน ครับผมก็เลยอยาก อยากเจอพ่อบ้าน ใช่ไหม

ใช่ใช่ไหม อย่าไปให้บัตรเครดิต ครับ อย่าให้บัตรเครดิต
หมดเวลาของเราแล้วนะครับน่าเสียดายเดี๋ยวเราลาไปด้วย
ภาพของน้องหมาน้องแมววิ่งบนรูวิ่งครับ
รายการต่อไปนะครับเปิดปากกับภาคภูมิรออยู่

บ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับ
ชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ